นนทบุรีมีบ้านหลังหนึ่งคุณผู้ชมเขาอยู่กันไม่ได้แล้ว

คุณป้าท่านหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดครับอาการแปลก
เหมือนว่าโดนอะไรสิงร่างไม่รู้
แล้วช่วงที่เธอคลั่งนะ เธอบอกว่า พ่อแม่ ฆ่าไปหมดแล้ว อืม
ก็ต่างคนต่างอยู่ก็อยู่ไปสิอยากจะอยู่ร่างเขาก็อยู่ไป

โอ้กูไม่เอา อยู่ อ้าว ไม่เอาไม่เอาก็ออก
พ่อแม่กูกูยังฆ่ามาแล้วเลย

พ่อแม่กูเขาไม่ให้สมบัติกู
อ้าวแล้วนี่ก็เลยฆ่ามันซะ ลำอะไรเนี่ย นะ อันนี้อันนี้
ลำอะไร อันนี้ลำอะไร ล ลำอะไรอะ

ถอยลำมา

เรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณเลยนะครับ
นี่คือป้าตายครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
แกก็อาการเพ้อเหมือนคนไม่ได้สติคุณผู้ชม

แล้วก็พูดซ้ำว่าตัวเองเนี่ยชื่อเมฆ
มีบ้านอยู่ฝั่งลาวโอ้โหมีวิชาอาคมแก่กล้าเลย
แถมยังฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายหมดแล้วจะมาเอาชีวิตในร่างเนี้ยในร่างป้าต่ายเนี่ยไปอยู่ด้วย
แล้วสายตาก็จ้องมองเขมงเลยตาแข็งตาขวาง
ญาติญาติต้องช่วยกันล็อกตัวคุณผู้ชมฮะล็อกแขนล็อกขามัดข้อเท้าไว้
แล้วล่าสุดคือป้าตายคลั่งคลั่งขึ้นมาวิ่งออกจากบ้าน
บอกว่ามีเพื่อนชื่อสิงห์มารอหน้าประตูจะไปหาเพื่อน
หลานนี่ต้องช่วยกันจับตัวเอาไว้ครับ
ก่อนหน้านี้ญาติญาติก็เล่าว่าป้าตายแกก็ปกติดีนะ
อยู่กับแม่แม่นี่อายุเจ็ดสิบสอง บ้านก็อยู่กันที่ย่านจังหวัดนนทบุรี
ตายก็ช่วยแม่ทำงานบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย
อย่างมากก็เต็มที่เดินเล่นแถวบ้านในซอยวัดบางรักใหญ่นี่แหละ แต่
แต่แต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ ป้าตายเดินไปบ้านญาติ
นี่เราจำลองให้ดูป้าตายก็เดินเดินไปเจอพระรูปหนึ่ง
พระท่านทักป้าตายว่า มีกรรมนะจะเดินไม่ได้จะปวดขา ว่า
แล้วจะย้อนกลับไปเป็นเด็ก พระท่านก็ทักมาแบบนี้
จากนั้นไม่กี่สัปดาห์คุณผู้ชมฮะป้าตายเริ่มแล้ว
เริ่มมีอาการปวดขาพูดพร่ำเผลอพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่หลับไม่นอนเลยคลุ้มคลั่งบอกว่าเมฆจะพาไปอยู่ด้วย
คนชื่อเมฆจะพาป้าตายไป แม่ของป้าตายเอาน้ำมนต์ให้กินเลย
พอกินน้ำมนต์เข้าไปกรี๊ดเลยครับบอกร้อนร้อนร้อนวิ่งไปอาบน้ำเลย
ญาติพาป้าตายไปวัดย่านปากเกร็ดครับให้พระท่านทำพิธีรดน้ำมนต์ให้
อาการเหมือนจะดีขึ้นมาสองสามวันจากนั้นอาการเดิมกำเริบอีกครับ
กลับมาอีกแล้ว ผู้สื่อข่าวรู้ข่าวปุ๊บลงพื้นที่ไปบ้านป้าต่ายเลย
ซอยวัดบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทอง
ไม่ทันถึงห้องนะคุณผู้ชมฮะ นักข่าวได้ยินเสียงตะโกนโหวกเวกโวยวายมาแต่ไกลเลยอะ
ครับ ทั้งหลานชายหลานสาวช่วยกันล็อกแขนป้าต่ายไว้
นี่ฮะจังหวะนี้เลย แล้วป้าตายตาแข็งคมคูทุกคน

ไป บอกให้ไปไง
มึง เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงนะ เนี่ย เนี่ย เบาๆเบา ๆเนี่ยคุณยายเรียกคุณยายเรียกนั่นใครนั่นใคร ปล่อย ไม่กูจะไป ใจเย็นๆใจเย็นป้าต่ายใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ย ปล่อยกู ห้องน้ำ

ปล่อยกูดิ อยู่เฉยๆสิ นะโมตัสสะภะ

อ่า ล็อกแขนล็อกขาไปสวดไปแต่ป้าต่ายก็ตะโกนบอกไม่เอาไม่ฟังไม่ฟัง แม่ของป้าต่ายชื่อยายสมเนี่ยเล่าแบบนี้ว่าโอ้โหทำทุกวิถีทางแล้วกินน้ำมนต์ก็แล้วเอา ท้าวเว ครับ
สุวรรณมาคล้องคอก็แล้วเอาด้ายสายสินมัดก็แล้วป้าตายก็ยังไม่หายเลย
ยิ่งตกดึกอาการยิ่งหนักคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้สิ่งที่ยายสมซึ่งเป็นแม่ป้าตายเนี่ย
เขาหวังอยู่ก็คือหมอปลามือปราบสัมภเวษี
อยากให้หมอปลามาดูอาการหน่อยมาช่วยรักษาอาการป้าตายหน่อย
ให้หายไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยฮะเดี๋ยวรอดูว่าเรื่องจะไปถึงหูของหมอปลาหรือเปล่านะ
แต่ก็ต้องย้ำอีกทีว่าต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับข่าวนี้